คุณผู้ชมค่ะน้องทอยเนี่ยโอ้โหงานฮอตงานเยอะนะคะ

แต่ว่ามันมีให้เรื่องชีช้ำมาก่อนหน้านี้
เพราะว่าทำงานเยอะจนเคยติดเอฟมาแล้ว
แต่ล่าสุดน้องบอกยิ้มออกแล้วฝ่าฟันจนเรียนจบนะคะ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันหนักอยู่เหมือนกัน
อย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยครั้งนั้นที่ติดเอฟ

แต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วใกล้จะเรียนจบแล้ว

ตอนนี้เหลืออีกสามตัวจบแล้วครับ

ก็โอ้ยิ้มแก้มแตกเลยครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่คือพ่อผมปกติจะไม่ค่อยแสดงอาการอะไร
แต่ว่าผมไปถ่ายรูปชุดคุยมาแล้ว
แล้วก็ส่งให้ที่บ้านก็แบบโห

แน่นอนยินดีด้วยนะคะนิเทศศาสตร์มหาลัยนะ
รังสิตค่ะเพราะว่าดิฉันไปหาบ่อยนะคะ
แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะวันเกิดแล้วด้วย
เตรียมที่จะไปเป่าเทียนเป่าเค้กแล้วนะคะให้กับน้องทอย
ซึ่งอายุ ยี่สิบสอง ต้องให้นะคะดิฉันเป็นนักข่าวค่ะเออเมาส์มอย